ใครมีโรคประจำตัวอะไรคนใกล้ชิดมีโรคประจำตัวอะไร
ระมัดระวังให้ดีนะเป็นโรคอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะ
กรณีต่อไปเป็นโรคหัวใจค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบแปด ปี
คือเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วเป็นโรคประจำตัวเนี่ยนะคะ
แต่ไปวิ่งออกกำลังกายในช่วงเช้าเนี่ยค่ะ
แล้วพอวิ่งวิ่งอยู่ค่ะอาการหัวใจกำเริบแล้วเนี่ยค่ะ
ค่อยล้มลงคุกเข่าก่อนอย่างแรกแล้วก็ฟุบลง
ความหน้าลงกับพื้นถนนนี่เป็นสวนสาธารณะที่เขาไปวิ่งออกกำลังกายนะ

คุณคะเสียชีวิตตรงจุดนั้นเลยค่ะ
การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของความพร้อม
เรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็โรคประจำตัวความเสี่ยงต่างด้วยเนาะ
ใช่ค่ะจุดนี้นะคะที่เกิดเหตุก็คือข้างสนามฟุตบอลย่าเทียมแห่งหนึ่ง
ตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะเสียชีวิตระหว่างวิ่งออกกำลังกาย
ตำรวจได้รับแจ้งเป็นตำรวจสภเมืองค่ะ
เมืองสุพรรณบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตค่ะนายปะพานผิวเกลี้ยงอายุสี่สิบแปดปี
ตอนที่ตำรวจไปถึงเห็นนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ถลายไปกับพื้นถนนคาดว่าจะเสียชีวิตที่
จุดนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงจากการสอบถามทราบ
ว่าผู้ตายประกอบธุรกิจส่วนตัวคือไปคุยกับญาติแล้วเนี่ยนะคะ
ญาติก็มาถึงญาติก็คุยกับตำรวจให้ข้อมูล

มาสร้างบ้านอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
เตรียมจุดนี้เป็นเรือนหอ
สร้างไปได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ผู้ตายจะเดินทางมาดูความคืบหน้าการก่อสร้างเป็นประจำ
นอกจากนี้นะคะผู้ตายมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ
แต่ว่าทุกเช้าเวลาที่กลับมาเมืองสุพรรณ
จะออกมาวิ่งออกกำลังกายช่วงเช้ามืดเป็นประจำเลย
และก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านที่มาออกกำลังกายบริเวณเดียวกัน
เห็นผู้ตายมาวิ่งออกกำลังกายคนเดียว
แต่พอช่วงสายเห็นว่านอนฟุบลงตรงจุดนี้
แล้วก็เสียชีวิตก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ที่จุดเกิดเหตุพบว่าเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อช่วงต้นข่าวนะคะ
ผู้ตายกำลังวิ่งอย่างช้า
หลังจากนั้นซุดตัวลงก่อนคุกเข่า
แล้วก็ถลายไปกับพื้นจนไปถึงท่านอน
แล้วก็นอนแน่นิ่งแบบนั้นจนเสียชีวิต

สันนิษฐานว่าเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลัน
ขณะที่ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
และจะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ย้ำนะคะใครที่เป็นโรคประจำตัว
ยาอย่าอยู่ห่างมือเลย
โรคหัวใจโรคหอบหืดอันนี้ระมัดระวังมากค่ะ